ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา
โดยการแข่งขันในครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีมเพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้
พลากุ้งหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมพลากุ้งพุ่งไป
คาริสาสปริงเกตลูกทีมพลากุ้งพุ่งไป
กอล์ฟเบญจพล หัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมกอล์ฟซิลล่า
Hey brother ทำอะไรเมื่อกี้

พองเลยพองพอง พองอะไร
ชาตะ ลูกทีมกอล์ฟซิลล่า

กินให้ไว ไปให้ถึงครับ
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาของรัฐจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ
โดยชื่อของมหาวิทยาลัยตั้งขึ้นตามพระนามของพ่อขุนรามคำแหงนั่นเองนะครับ
แต่ที่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นที่คุณจะต้องไปต่อเท่านั้นนะครับ
และภารกิจที่คุณทั้งสองทีมจะได้รับในวันนี้ นั่นก็คือการตะลุยทานอาหารร้านเด็ดในย่านดัง
โดยมีรถมาสด้าเป็นยานพาหนะคู่ใจครับ

ทีมไหนสามารถกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด

ส่วนทีมที่แพ้ คุณจะต้องเจอกับบทลงโทษ ที่อาจจะต้องทำให้คุณถึงกับต้องคลานกลับบ้าน
และนี่คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท พร้อมกับแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้ครับ

ร้านทั้ง สาม ร้านที่คุณจะต้องไปในวันนี้นะครับ

อันนี้ อันเนี้ยเพี้ยนแน่นอน ไม่ได้
อันนี้หลอกไม่ได้แล้วขายโรตี

แล้วได้ สองพัน เท่ากับทีมนี้นะครับ

คุณทั้งสองทีมมีสิทธิ์ที่จะโทรหาผม
เพียงทีมละหนึ่งครั้งเท่านั้น
เพื่อที่จะกราบกรานขอให้ผมช่วย
ให้คุณผ่านภารกิจนั้นไปได้

ได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง สองพันห้าร้อย บาท

บาทเช่นกัน ส่วนทีมคุณพลากุ้งได้วางเงินไว้ในร้านที่
หนึ่ง สองพัน บาท ร้านที่สอง ห้าร้อย บาท และร้านสุดท้ายร้าน
ที่สาม หนึ่งพัน บาท มาลุ้นกันว่าพวกเขาจะต้องเจอกับอาหาร
อะไรและปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละร้าน
Brother เฮ้ยเดี๋ยวออกนี้ดิออกนี้เลยออกรามคำแหงเลย ใช่ออกข้างหลังเลยรูเดิม

มาก แกยี่สิบมันแซงอยู่ซอยนู้นใช่ปะ
ก็คือ ทะลุ ไม่ อันนี้คือแยก

ครับ

มื่อกี้ ซอยเดิมเมื่อกี้ ฮะ ใช่ค่ะใช่ ได้ ห้าสี่สามสอง ขอให้ไม่มีลำรั้วบ้านเถอะ ตัน
ร้านแรกก็เอาซะแล้วไม่เคยลง ร้านนี้เคยกินตอนเด็กๆเล

หลงทาง แล้วมาเจอก๋วยเตี๋ยวเรืออีก
ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน สองพันห้าร้อย บาท
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา
คุณตั้มคนรักก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
น่าจะหลงรักร้านนี้แบบจริงจัง
แม้ดูเผินๆเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วๆไปแต่บอกได้เลยว่าผิดคาดแน่นอน
เพราะนอกจากร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือจะอร่อยถูกปากแล้ว
ยังเป็นสูตรโบราณไม่ต้องปรุงเพิ่ม รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
ทีมคุณพลากุ้งวางเงินจำนวน สองพัน บาท
หนูนั่งนี่ใช่ไหม นั่ง ด้วยกัน บอกทางเก่ง ทำไม เพิ่งมา อะไรอะ
หนังชีวิตเดี๋ยวเล่าให้ฟังบอกแล้ว
ยาว เฮ้ยพวกคุณแบบแย่มากเลยนะ นี่พวกผมแบบหลงเหมือนกัน อะไร มาถึงก่อนชั่วโมงกว่า

นี่ไอ้นี่พาไปวนอยู่ข้างใน

บอกเลยว่า ประโยคแรกที่พูดมาคือ
พี่ผ้าหนูว่านักเป็นนักบอกทางที่ดีเยี่ยมมาก

โอ้ยผมอารมณ์เสียเลยนะ ผมลงมา สองพันห้าร้อย มาแค่

ไม่ไม่คุณไม่เดี๋ยวเออ จับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขี้โกงจะย้ายร้านให้มันเสร็จ mission ใช่ ไหม เดี๋ยว

กี่ชามอะ สอง ชาม สองพันห้าได้ทั้งหมดสี่สิบห้าชาม
ไอ้สาไม่ต้องรีบถ่ายของเขาหรอก เดี๋ยวของเราก็มา
เฮียของผมด้วยเร็วมาเลยมา เลยเฮีย หิวแล้ว ได้ครับได้ครับได้ครับ เฮียขนมาให้หมดเลย อะไรฮะ
อันนี้เส้นเล็กต้มยำไข่ออนเซ็นครับ
โอ้ยแล้วดูดิ ใส่มาให้แบบไม่เกรงอกเกรงใจเลยอะแน่น เปี้ยเลยอะ ร้าน
นูแห้งต้มยำไข่ออนเซ็นก๋วยเตี๋ยวแบบไทยสไตล์ฟิวชั่น
ที่นำเอาไข่ออนเซ็นเข้ามาเป็นส่วนประกอบ พร้อมด้วยวัตถุดิบที่มีคุณภาพ
ทั้งหมูสด หมูตุ๋น ลูกชิ้น และน้ำพริกเผาสูตรเด็ดของทางร้าน
เรียกได้ว่าหนึ่งชามไม่พอแน่นอน อุ้ยแต่เส้นเล็กเขาแบบ มาแน่นเกิน
เฮีย เฮียมาทางนี้มาทางนี้ เฮียมาผมเนี่ย พอแล้ว